รุณสวัสดิ์จ้าที่สามารถรายงานสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะ
ช่วงนี้ใครอยากจะออกจากบ้านมาซื้อกับพ่งกับข้าวให้รีบมาเดี๋ยวฝนตกอย่าลืมเอาร่มมาด้วย
เพราะดูแล้วเนี่ยนะคะกรมอุตุบอกว่าฝนจะตกยาวต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะ
จะมีทั้งตอนล่างของประเทศภาคใต้แล้วก็ตอนบนอย่างภาคอีสานตอนบนด้วย
เพราะช่วงนี้จะมีพายุดีเปรชั่นลูกหนึ่งซึ่งอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน
มันขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้วก็จะกลายเป็นความกดอากาศต่ำกำลังแรง
จะพาดผ่านประเทศไทยนี่แหละค่ะจึงทำให้ช่วงนี้มีฝนตกชุกหลายพื้นที่
ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากใครอยู่พื้นที่รุ่มต่ำ
ยกของขึ้นที่สูงเอาไว้หน่อยเพราะดูจากข้อมูลนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะ
เราจะเตือนพื้นที่ต่างนะคะหลายจังหวัดในภาคอีสานและภาคตะวันออก
รวมถึงภาคใต้ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักด้วยตามจังหวัดที่ปรากฏนี้เลย
อย่างภาคตะวันออกคือปราจีนบุรีสะแก้วจันทบุรีและตราด
ส่วนภาคใต้คือชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ต
กระบีตรังและสตูนส่วนภาคอีสานแทบจะทุกพื้นที่ทุกจังหวัด
ตกหนักตกเบาสลับกันไปดังนั้นต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยนะคะ